ภาพอาเซียนนะครับซึ่งไทยก็หวังเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยมีการประกาศออกมาว่าสิงคโปร์นะครับได้สิทธิ์ในการจัดการแข่งขันอาเซียนคัพในวันที่ห้าธันวาคมปีนี้รวมถึงการแข่งขันจนจบเลยนะครับวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าโดยสาเหตุสำคัญที่ทำให้สิงคโปร์ได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพมาจากเรื่องของการควบคุม